ความรุนแรงมันไม่ควรเกิดขึ้นในโรงเรียนนะแต่ว่าพอยิ่งช่วงหลังเนี่ยมันมีการถ่ายคลิป
แล้วมันออกมาแพร่ในโลกโซเชียลมากขึ้นเราก็ได้เห็นอีกด้านหนึ่ง
บางคนจะเรียกว่าเป็นด้านมืดในรั้วโรงเรียนก็ได้ คราวนี้พาไปดูค่ะครับ
เด็กนักเรียนใส่เสื้อพละส้มเนี่ยทั้งตบทั้งต่อยกันในโรงเรียนค่ะ
ทำไมไม่มีคนห้ามเลยล่ะ เออ

ไม่มีแล้วนี่อยู่ในห้องเรียนค่ะ
นักเรียนชายเนี่ยรุ่นพี่มสามกำไฟแช็คไว้ในมือแล้วก็ต่อยรุ่นน้องมสองในห้องเรียนเลย
รุ่นพี่ก็มามุงดูแล้วก็มีส่งเสียงเชียร์นี่แหละ
ทีนี้รุ่นน้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวจะให้คุณดูนะ
ว่านี่ เห็นไหมนี่ข้นาดแบบโอ ย
ขนาดแบบทำสีภาพแล้วนะ
แต่ไอ้ที่เปลือเปื้อนเสื้อนั้นน่ะมันคือเลือด
น้องเนี่ยเย็บสิบสามเข็มค่ะ
พ่อแม่พี่สาวของน้องรับไม่ได้หรอก
เอาคลิปนี้มาร้องผ่านทางเพจสื่อคอนยก
ก็คือสื่อของนครนายกนี่แหละ
บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่โรงเรียน
โรงเรียนนี้ตั้งอยู่ในอำเภอองครักษ์ที่นครนายกเอาจริงคนในพื้นที่เขาเห็นแค่สีเสื้อพละ
เขาก็รู้ว่าโรงเรียนไหนวันนั้นเนี่ยนะน้องมสองนั่งกินข้าวอยู่
พี่มสามเดินมาเฮ้ยแถวเนี้ยใครเจ๋งเจ๋งเหรอ อ่า
น้องอะเห็นพี่ตะโกนมาแบบนั้น ก็เลยตอบไปว่าไม่มีใครเจ๋งหรอกพี่
แล้วน้องก็ไม่ได้หาเรื่องไง ทีนี้น้องก็เลยกลับมาในห้องเรียนผ่านไปแป๊บเดียว ครับ
มาค่ะมากันหมดเลยรุ่นพี่มสามยกพวกมาเลยแล้วก็มาจัดการแบบนี้
เบื้องต้นนะครอบครัวของน้องมสองเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันไปแจ้งความมาแล้ว
นี่เป็นเหตุการณ์นักเรียนชายต่อยกันในห้องนะยังไม่หมดค่ะ
มีอีกเหรอฮะ มีอีกค่ะถ้าเกิดเป็นผู้ชายต่อยกันเป็นผู้หญิงอะ
ก็ตบกันนะสิ ใช่เดี๋ยวดูนะคุณทัศนัยคุณผู้ชมโรงเรียนเดียวกันเลย
เสื้อพละส้มเหมือนกันค่ะเนี่ย ให้ดูเหตุการณ์เดี๋ยวเหตุการณ์นี้ตบกันค่ะนี่นี่
นี่เอาจริงนะคุณผู้ชมเราไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงเรายังบอกอยู่ว่า

เหตุการณ์นี้นะมันถ้าเกิดดูคลิปยาวแล้วดูต่อกัน

จิกหัวแบบนี้ตบหน้าแบบนี้

เขาบอกว่าอันนี้ไม่รู้ไงว่าเป็นคลิปเก่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นนานแล้วหรือยังไง

แล้วจะมีแนวทางจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไงนะคะ